ไปดูอาจารย์ศักยันต์ชื่อดังของเมืองแพร่โดนลองของฮะ
เป็นอดีตลูกศิษย์นะครับ ลากอีดาบยาวอย่างนี้นะฮะ
วิ่งเข้ามาฟันอาจารย์ในบ้านเลยครับไปดูฮะ นี่ครับคุณผู้ชมครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วนะฮะคนที่จะมาก่อเหตุนะครับ
คือที่ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านรับทำโรงศพของอาจารย์ศักยันต์ชื่อดัง
นะฮะ คนที่มาเนี่ยลากอีดาบยาววิ่งไปไล่ฟันเจ้าของบ้าน
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นคือเจ้าของบ้านเป็นอาจารย์ศักยันต์นะ
นอนเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่แต่ทาง เจ้าของบ้านเนี่ย
หนีตายฮะเข้าไปแล้วนะเข้าไปแล้วนี่แหละครับเข้าไปถึงปั๊บอาจารย์เลยโทรศัพท์
เห็นท่าไม่ดีเอ้ยอีดาบมาไปแล้วก็ไปแล้วไปแล้วปีนคือเป็นร้านโรงศพไงอุ้ยฟัน นั่นแหละฮะหนีอีกครับไอ้นั่นก็ตามเอาอีดาบตามไป
อาจารย์บอกไปล่ะนะฮะชายที่ถูกฟันเป็นอาจารย์ศักยันต์
เจ้าของกิจการโรงศพครบวงจรชื่ออาจารย์วัดทองแดง
พานักข่าวไปดูจุดที่ถูกไล่ฟันครับแล้วก็มีรอยเท้าของคนร้ายด้วย
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ
ขณะนอนเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ในโรงเก็บของ
คนร้ายถืออีดาบยาวเมตรครึ่งได้เข้ามาหมาเห่าดีนะเห็นก่อน
แล้วก็หนีอย่างที่ผมเล่าไปปรากฏว่ามีจังหวะหนึ่งนะฮะ
ตอนที่ปีนขึ้นปลายดาบมันเฉือนเอาที่น่องเข้า
ได้รับบาดเจ็บไปนะฮะจากนั้นคนร้ายก็วิ่งหนีไป
อาจารย์วัดเล่าบอกคนร้ายไม่ใช่ใครที่ไหนรู้จักนะ
รู้จักไอ้นี่ไอ้จักรจากอายุสามสิบสองปีคนก่อเหตุเนี่ย
ทำแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
ไปแจ้งความแล้วด้วยจะเอาผิดกับนายจักร
แต่แม่ในจักรมาอ้อนวอนบอกอาจารย์อย่าเอาเรื่องเลย
จากมันเป็นผู้ป่วยจิตเวทนะอาจารย์ก็เลยถอนแจ้งความให้
แต่ก็ว่ามาก่อเหตุอีกส่วนสาเหตุเนี่ยโอ้โหย้อนไปไกลครับ
พี่ต้นพี่ปุ้ยคุณผู้ชมฮะย้อนไปสิบปีก่อน
จักรเนี่ยนะอยู่ที่บ้านแม่หลายเป็นสามเณร
แล้วมาขอเป็นลูกศิษย์อาจารย์ศักยันต์เนี่ย แล้วจากนั้นก็มาเป็นลูกศิษย์อยู่ดี
ก็หายไปหายไปไปได้ข่าวว่าประสบอุบัติเหตุถูก
รถชนแต่รอดมาได้เพราะมีของดีนะฮะต่อมาแม่เนี่ยพาในจักรมาลดน้ำมนต
อาการดีขึ้นแล้วก็หายไปอีกพักใหญ่แล้วก็กลับมาเนี่ยครับนายจักรก็มาก่อเหตุแบบนี้
อ้างว่าเนี่ยนะเขาทำพิธีลดน้ำมนต์ให้สามารถไล่ผีที่สิงอยู่ในร่างได้
แต่ออกไม่หมดไงคราวนี้แค้น
คือโกรธอาจารย์ศักยันต์ที่ไล่ผีให้ไม่หมด
อ๋อมันผีมันอยู่ที่ตัวผม อาจารย์ทำงานยังไงเนี่ยผียังอยู่เนี่ย อ๋อโกรธ ยังสิงอยู่ เออ นะฮะ
ก็เลยลากอีดาบมาฟันแบบนี้ฟังต่ออีกสักหน่อย
จากอายุสามสิบสองปีบอกว่าวันเกิดเหตุขี่มอเตอร์ไซค์

แล้วถามว่าเอาแล้วทำไมไปทำร้ายเขาอะ
ในจักรบอกว่าเขาให้ไป

แต่บอกว่าอาจารย์วัดเนี่ยเลี้ยงผี
แล้วอาจารย์วัดเนี่ยเป็นคนบอกให้ผีมาสิงเขา
มันมีวิญญาณที่ตัวหรือยังไงครับเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงวิญญาณเขาเลี้ยงผีครับ

ให้ออกครับเขาออกไม่ได้ครับสองปีแล้วครับ

ครอบครัวของผู้ก่อเหตุให้ข้อมูลไปในทิศทางเดียวกับที่ในจักรผู้ก่อเหตุบอกนะฮะ
คือมักจะมีอาการหลอนว่าจะมีคนมาทำร้ายแล้วก็ชอบพูดเรื่องผีเรื่องสางบอกว่า
นี่มีคนจะมาจับไปเรียกค่าถ่ายด้วยนะเรียกตั้งแสนนึงเนี่ยจนต้องพาไปหาหมอ
จิตเวทฮะแต่ว่าในจักรเนี่ยนี่ครับเป็นสาเหตุผมว่านะคือมีอาการทางจิตเวทแล้วก็
ไปหาหมอแล้วก็ไม่ค่อยได้กินยาด้วย คราวนี้ครอบครัวบอกว่าเดี๋ยวปล่อยเอาไว้
จะไปทำร้ายคนอื่นใช่ไหมเดี๋ยวคราวนี้จะไปพาไปหาหมออย่างจริงจังแล้วต้องเฝ้าฮะ
ต้องกินยาครับไม่งั้นไม่หายครับ แล้วเอามีดไปฟันสมมุติถ้าฟันโดนกลางหลังรอยสัก
ไม่อยู่เอาไม่อยู่แน่นอน ใช่ครับ ดูไม่จืด